คุณผู้ชมฮะตอนนี้ทุกโรงพยาบาลเขาก็วุ่นกันหมดนะครับ
หมอพยาบาลเจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันเต็มที่
แต่ว่ามีพวกโจรมีมิจฉาชีพเข้ามาในโรงพยาบาลครับ
อย่างภาพวงจรปิดของโรงพยาบาลจุฬาพร
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชบันทึกภาพนี่มากันแล้ว
ขี่รถจักรยานยนต์มานะครับ
ก็คนขี่มาหนึ่งคนเป็นชายคนซ้อนเป็นผู้หญิงนะครับ
ก็สวมหน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้า
มาจอดที่ลานจอดรถของโรงพยาบาล
จากนั้นเดินเข้าไปในโรงพยาบาล
ไม่ได้มาขอให้คุณหมอช่วยตรวจขอให้คุณหมอรักษาหรอกนะ
แต่มาขโมยของของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเขานะครับ
ค่อยนะด่อมมองเข้ามาในโรงพยาบาล
กล้องวงจรปิดภายในอาคารก็จับภาพไว้ได้นะครับ
แล้วก็เห็นว่าสองคนนี้เนี่ยคุณ
ค่อยเปิดประตูเปิดประตูเข้าไปในห้องของเจ้าหน้าที่เขา

เขากำลังช่วยในการดูแลผู้ป่วยดูแลประชา
ให้บริการประชาชนกันอยู่ก็ไม่คิดว่า
ใครจะเข้ามาทำอะไรไม่ดีในโรงพยาบาล
นี่ได้ของไปแล้วนะครับแล้วก็หลบหนีออกไป
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจสพจุลาพร
ได้ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ก็พบว่าคนที่ถูกขโมยของไปเนี่ย
ก็คือคุณพัชริยาก้าวเจริญ
เป็นพนักงานกายภาพบำบัดปฏิบัติการของโรงพยาบาล
ส่วนของที่คนร้ายขโมยไปเป็นสร้อยคอครับ
แล้วก็สร้อยข้อมือทองคำแหวนทองคำแหวนเพชร
ต้มหูทองคำพระเลี่ยมทองกระเป๋าสะพายยี่ห้อหลุยวิกตอง
เล็ตสมุดบัญชีธนาคาร
มูลค่าความเสียหายประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับ
หลายคนสงสัยเอ๊ะทำไมพนักงานของโรงพยาบาล

คือเขาบอกว่าตอนที่ทำหน้าที่คุณ
ที่ต้องไปตรวจคนไข้ไปดูแลคนไข้เนี่ย
ทรัพย์สินเหล่านั้นจะถูกถอดไว้ทั้งหมด
คุณใช่ไหมต้องถอดต้มหูถอดกำไรอะไร
ก็เก็บไว้ในกระเป๋าซะนะครับ
แล้วพอทำหน้าที่เสร็จเปลี่ยนชุดเป็นชุดก็ใส่เครื่องประดับอะไรได้เหมือนเดิม
ทีนี้เครื่องประดับเหล่านั้นมันก็เลยอยู่ในกระเป๋านะฮะ
แล้วก็มูลค่าความเสียหายตั้งแสนแปดนะครับ
เวลาต่อมามีคนไปพบทรัพย์สินบางส่วนของคุณพัชริยา

ทิ้งไว้ที่สวนยางพาราของชาวบ้าน
แต่มันก็เป็นแบบอย่างบัตรหรือว่าอย่างกล่องหรือว่าสมุดบัญชีอะไรอย่างนี้ฮะ
แต่ว่าถ้าเป็นพวก ทองหยองอะไรเนี่ยมันเอาไปหมดแล้ว
ตำรวจก็อยู่ระหว่างการสอบสวนเพื่อติดตามจับกลุ่มคนร้าย
นะฮะ ใช่ค่ะเรื่องนี้ทางด้านรองผู้กำกับ
ที่สพจุลาพรที่นครศรีธรรมราชเนี่ยพันตำรวจโทโกวิท
กล้องบรรจงก็บอกนะบอกว่าคนร้ายที่เขาก่อเหตุ
คือผู้หญิงสองคนแหละคนนึงเป็นธอม
แล้วก็ที่แรกเราเห็นว่าเป็นผู้ชายเนาะ
ซึ่งสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ไปจอดที่โรงพยาบาล
ก็อย่างที่เห็นแหละฮะพฤติกรรมที่ตำรวจเขาก็อธิบายว่า

แล้วก็ล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบ

คนร้ายสองคนเอาไปด้วย
พบว่าไปอยู่ที่ร้านขายแล้วก็ซ่อมโทรศัพท์มือถือ

ในพื้นที่อำเภอร่อนพิบูรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
เอาไปให้ที่ร้านล้างเครื่องเลยคุณล้างข้อมูลนะคะ

บอกว่ามีผู้หญิงนำโทรศัพท์ไปจ้างให้ร้านดังกล่าวล้างเครื่อง
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะเร่งติดตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งสองคน
ดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเร่งด่วนเลยนะฮะ
คนข้างหลังเรานึกว่าเป็นผู้ชายจริงเป็นสาวธอมนะฮะ